สถานการณ์ฝนไทยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

มีบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกบ้างนะครับ
แต่ก็ไม่หนักหน่วงเหมือนช่วงที่ผ่านมา

ได้มีโอกาสสัมผัสอากาศเย็นนะครับ

ว่ามีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราบ้างนะครับ

การก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่นะครับ
สังเกตว่าก้อนเมฆในเมืองไทยของเราค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะเหนือกับอีสานเพราะว่ามีอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับ
ดังนั้นจึงทำให้เช้าอากาศเย็นสบายครับ
แต่ว่าตอนกลางวันแดดค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ตอนนี้เนี่ยนะครับกลุ่มเมฆกลุ่มฝนทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ถูกดูดไปรวมกันแถวบริเวณปากอ่าวเบงกอนะครับ
แล้วก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณประเทศอินเดียนะครับ
อีกหนึ่งกลุ่มก็ถูกรวมกันกับพายุลูกหนึ่งนะครับ
ซึ่งขึ้นไปบริเวณทางตอนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นภาพรวมตอนนี้บริเวณตอนกลาง
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างน้อยปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก็ค่อนข้างน้อยนะครับ
ก็จะมีตกอยู่บ้างบริเวณตอนกลางนะครับ
อย่างเช่นภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกตกปล่อยฟ้าครึ้มเท่านั้น
นี่คืออุณหภูมินะครับภาคกลางสูงขึ้นมาแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ
ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับนี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้านะครับ

ช่วงก่อนหน้านี้อยู่ที่ ยี่สิบ ต้นๆ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอีสานยังคงเย็นๆอยู่ในตอนเช้าครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูภาพรวมการเคลื่อนตัวของอากาศเย็นนะครับ
คุณผู้ชมสีม่วงที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ

สังเกตว่ายังคงมีบทบาทกับบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่ากระแสลมนั้นยังคงพุ่งมาจากทางฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ดังนั้นคลื่นในบริเวณฝั่งอ่าวไทยยังคงแรงอยู่ในบางช่วงบางตอนนะครับ

ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าก็ทำให้อากาศบริเวณดังกล่าวแห้งนะครับ
และที่สำคัญท้องฟ้านั้นค่อนข้างปลอดโปร่ง

ความชื้นเหล่านี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ถูกดันลงไปนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้อากาศเย็นจะค่อยถอยกลับไป
ความชื้นก็จะค่อยเข้ามาปกคลุมครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้อากาศนั้นเริ่มร้อนอบอ้าวขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่างนะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานตอนล่าง
ก็จะมีอากาศร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้น
ฝนที่ตกในระยะนี้จะแตกต่างกับฝนที่ตกก่อนหน้านี้นะครับ
ก่อนหน้านี้จะเป็นฝนฟ้าขนองเพราะว่าเป็นแนวปะทะที่อากาศเย็นดันลงมานะครับ
แต่ว่าตอนนี้ความชื้นดันขึ้นไปนะครับ
ดังนั้นฝนที่ตกมาจะเป็นลักษณะตกปล่อยฟ้าครึ้ม
ตกแล้วอากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
เราจะได้เจอกับฝนฟ้าขนองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ในช่วงประมาณวันที่สามวันที่สี่เดือนหน้านะครับ
ดังนั้นในช่วงนี้จุดไหนที่มีน้ำท่วมน้ำขังอยู่ก็คงต้องบริหารจัดการน้ำดีๆ
ที่จะเตรียมรับปริมาณฝนที่จะตกต่อไปในช่วงต้นเดือนหน้าครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ